คุณผู้ชมจากเรื่องราวของจังหวัดชุมพรไปต่อที่จังหวัดนครศรีธรรมราชกันหน่อยนะครับ
เป็นอุบัติเหตุหนุ่มวัยเบนเจอร์เพศอายุยี่สิบห้าปีค่ะ
ขับรถเก๋งคาดว่าน่าจะหลับใน
พอหลับในเสร็จปุ๊บค่ะรถเสียหลักข้ามเลนไปชนเข้ากับรถจักรยานยนต์ที่มากันยายหลาน
ปรากฏว่าทั้งยายทั้งหลานค่ะรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยถูกอัดไปชนเข้ากับกำแพงเนี่ย
ยายบาดเจ็บสาหัสนะคะขาขาดแขนหักนิ้วมือขาด
ส่วนหลานเนี่ยตอนนี้อาการสาหัสนะคะน้องอายุสี่ขวบเท่านั้น
ตอนนี้น้องไม่รู้สึกตัวนะคะ ทั้งหมดถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
คุณยายชื่อว่านางสาวแต๋วเทพนิมิตรอายุสี่สิบห้าปี
ส่วนหลานเนี่ยชื่อว่าเด็กหญิงปาริชัดนิมิตสารน้องอายุสี่ขวบเท่านั้นนะคะ
นี่นะคะคุณผู้ชมนี่คือสภาพที่เจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะคะ
พอไปถึงก็ต้องรีบช่วยกันแบบนี้ละค่ะ
ส่วนคนขับรถเก๋งวัยเบนเจอร์เพศอายุยี่สิบห้าปีนะคะ
ชื่อว่านายเพียรพัฒน์สารพงศ์ก็บาดเจ็บเหมือนกัน
ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเช่นเดียวกันนะคะ
มอเตอร์ไซค์นี่คือเละแบบนี้ยับเลยอะ
ทีนี้เราไปสอบถามชาวบ้านที่เขาเห็นเหตุการณ์
เล่าบอกว่าเห็นรถเก๋งขับมาตามถนนด้วยความเร็ว
มุ่งหน้าจากบริเวณสี่แยกหมอปานถนนเทวบุรี
แล้วเสียหลักข้ามเลนไปชนเข้ากับรถมอเตอร์ไซค์
ที่เขาขับชิดซ้ายเลนฝั่งตรงข้าม
ยายเป็นคนขี่หลานเป็นคนซ้อน
คนซ้อนคนขี่กระเด็นทั้งคู่ค่ะ
คนละทิศคนละทางเลยนะคะบาดเจ็บสาหัสค่ะ
ส่วนรถเก๋งเนี่ยเสียหลักถลายไปไกลกว่าห้าสิบเมตร
ไปชนอัดติดกำแพงแบบนี้นะคุณนี่นะ
นี่คือสภาพนะคะส่วนสาเหตุที่แท้จริงเนี่ย
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวต้องมีการสอบปากคำ
คนขับรถเก๋งอีกครั้งถ้าเกิดว่าออกจากโรงพยาบาลแล้ว
แต่ชาวบ้านเขาเชื่อแบบนี้
เชื่อว่าคนขับรถเก่งน่าจะหลับใน

ข้ามเลนเลยค่ะไปชนเข้ากับมอเตอร์ไซค์นะ อืม